รอบนี้กระบะเมาซ่าซ่าขนาดไหนฮะ
ลงมารัวหมัดซัดอัดคนขับรถพ่วงเนี่ยน่วมไปตามๆกันฮะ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
ขอแสดงความยินดีพี่เสื้อชมพูมีคดีพยายามฆ่า

ก่อนที่จะตบเขาเอามีดไล่ฟันเขา ก่อน อันนี้อันนี้ใช่เลย
นี่คือเหตุการณ์ที่สะพรึงกลางถนนฮะ
เหตุการณ์นี้เสื้อชมพูคือรัตนพลสร้อยคำสิง
เอามีดฟันแล้วลงไปกระทืบเขาไม่กล้าแล้ว
เพราะไอ้ฝั่งนี้มันมีมีดฝั่งนั้นยืนเฉยเลยรอให้ตบอย่างเดียว
ฝั่งนั้นคือรัฐชื่อคล้ายกันนะไอ้คนต่อยรัตนพล
คนโดนต่อยชื่อว่ารัฐฮะคนขับรถพ่วง
คนขับรถพ่วงขับมาเรื่องของเรื่องคือรัตนพลเนี่ยเขาเมา
พอเมาแล้วโดนรถพ่วงเฉียวพอโดนรถพ่วงเฉียวก็จอดประกบกันเลยฮะ
พอลงประกบเนี่ยรัตนพลคนขับกระบะควงมีดลงมาด้วย
รัฐก็ไม่กล้าสู้รัฐรถใหญ่นะเองรถใหญ่ไม่ใช่เหรอ
พี่รถใหญ่แต่ตัวกูเล็กอะ ลงมาตัวเล็กกว่า รัตนพลเยอะเลยไม่ไหว
แล้วอีกฝั่งหนึ่งมันควงมีดลงมามันเอามีดไล่ฟันก่อนเลย
เลือดตกยางออกจากนั้นมาไม่กล้าสู้เลยจะตบจะต่อยจะเตะ
เลือดอาบขนาดไหนก็ทำเถอะสุดท้ายแล้วเพื่อนที่เขาขับรถพ่วงมาด้วยกัน
ลงมาดูเหตุการณ์อ้าวเฮ้ยไอ้นี่มันต่อยเพื่อนเราอะ
เพื่อนที่เขาขับรถพ่วงลงมากระทืบรัตนพล นะฮะ
แล้วจากนั้นก็นำส่งตำรวจไปครับเมียฝั่งเมียทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ก็พยายามอธิบายว่าฝั่งผัวดีขนาดไหนโดยเฉพาะฝั่งเมียที่เป็นฝากฝั่งของกระบะ
อธิบายว่าก็รถหนูโดนชนก็ผัวของหนูก็ต้องมีมีอารมณ์เป็นธรรมดา
แต่เหตุการณ์นี้ตำรวจบอกว่าไม่ธรรมดาฮะ
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรระเบาะไผ่ในพื้นที่
พันธุ์ตำรวจเอกพงศ์อนันต์รักษาชาติท่านผู้กำกับ
ท่านบอกว่านี่คดีไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
แจ้งข้อหาสี่ข้อหนักพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะ
ก็คือพกมีดไปทำให้เสียทรัพย์ก็คือรถชนกันเนี่ยนะ
เมาสุราขณะขับรถและข้อสุดท้ายที่บอกว่า
พี่คดีใหญ่แล้วฮะพยายามฆ่าเขาด้วย
เท่ากับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนอกจากปะทะกันกลางถนน
แล้วเจอคดีหนักแถมไปอีกต่างหากครับ